คุณผู้ชมมาดูเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างค่ะที่ภาคใต้
ตอนนี้เนี่ยอย่างที่อำเภอพุนพินที่สุราธานีถือว่าระดับน้ำทรงตัว
แต่ก็ยังมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนอยู่ประมาณสองร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมขังที่ราบลุ่มริมทะเลสาบสงขลา
แล้วก็ส่งผลกระทบกับพื้นที่โดยรอบ ห้า อำเภอค่ะ
ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยนะคะ
น้ำท่วมห้าอำเภอริมทะเลสาบสงขลาแม้ว่าจะเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ลดเฉพาะบนฝั่งในที่ดอนหรือว่าในตัวเมือง
ซึ่งพื้นที่ที่อยู่ติดริมทะเลสาบสงขลาเนี่ยยังถือว่าวิกฤตอยู่นะคะครับ
และทีมข่าวก็ลงไปสำรวจสภาพน้ำท่วมล่าสุด
บ้านคุระหมู่เก้าตำบลคลองรีอำเภอสถิงพระ
บ้านเรือนกว่าร้อยหลังคาเรือนโรงเรียนบ้านท่าคุระ
แล้วก็วัดท่าคุระเนี่ยยังจมอยู่ใต้น้ำน้ำยังท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตร
ชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรไปมา
รวมถึงสถานการณ์น้ำท่วมน่าจะยืดเยื้อออกไปอีกประมาณสองสัปดาห์
แม้ว่าภาพรวมตอนนี้ระดับน้ำจะลดลงแล้วก็ตามนะคะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนายสมนึกพรหมเขียวปลัดจังหวัด
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะบินสำรวจสภาพความเสียหาย
จากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอนพิตำ
พบว่าบริเวณภูเขาเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
มีจุดดินสไลด์พังเสียหายหลายจุดเลย
แล้วก็สภาพคลองต่างก็พังเสียหลายจุดเป็นบริเวณกว้าง
นอกจากนี้ค่ะเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ยังบินสำรวจพื้นที่บ้านหมู่เจ็ด
ตำบลนพิตำเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชม
ถูกน้ำป่าจากเหตุการณ์เหตุการณ์อ่างของวัดภูเขาเหล็กแตกแล้วพังเสียหาย
ก็เลยทำให้น้ำป่าทะลักท่วมบ้านเรือนพังสิบหลัง
แล้วก็บางส่วนพังห้าหลังคือทั้งหลังพังอยู่สิบหลัง
แล้วก็อีกห้าหลังพังเพียงบางส่วน
ชาวบ้านก็หนีตายออกจากบ้านขึ้นไปบนภูเขาหลังหมู่บ้านนะคะ
หลังจากการบินสำรวจแล้วเนี่ยทางปลัดจังหวัดนครศรีธรรมราช
แนะนำให้ชาวบ้านย้ายไปสร้างบ้านบริเวณจุดที่ปลอดภัย
ให้อยู่ห่างจากริมฝั่งคลองประมาณสักสองร้อยเมตร

มาตรวจสอบพื้นที่ที่สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้ว

เพราะว่าฝนทิ้งช่วงสองวันเต็ม
สถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอตะโหมด
กงหราศรีนครินและอำเภอป่าพยอม
คลี่คลายอย่างต่อเนื่องบางจุดกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วด้วยนะคะ
ขณะที่สภาพน้ำท่วมในพื้นที่ริมฝั่งทะเลสาบสงขลา
หลายตำบลของอำเภอเมืองควนขนุน
เขาชัยสนบางแก้วและอำเภอปากพยูน
ระดับน้ำที่เริ่มจากการลดลงเมื่อวันก่อน
กลับทรงตัวอีกครั้งหลังจากที่พื้นที่มีสภาพน้ำทะเลหนุน
ระดับน้ำเฉลี่ยนะคะอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
จนถึง๑เมตรแปดสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะคะ
และตอนนี้เริ่มมีประชาชนป่วยแล้ว
ทั้งจากโรคทางเดินหายใจและน้ำกัดเท้าค่ะ
จากพัทลุงนะคะมาตรวจสอบกันที่สุราธานีกันบ้างค่ะ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่หมู่สี่
บ้านไสงามและบ้านหนองจอกตำบลท่าสะท้อน

ล่าสุดถือว่าระดับน้ำยังทรงตัว

แต่ว่าชาวบ้านไม่ต่ำกว่าสองร้อยหลังคาเรือน
ก็ยังคงมีน้ำท่วมบริเวณบ้านเรือนอยู่
เส้นทางจราจรหลายสายยังใช้การไม่ได้นะคะ
รวมถึงสวนเกษตรพื้นที่การเกษตรต่าง

คือแม่น้ำตาปีล้นตลิ่งมาท่วมเป็นวงกว้าง
ตอนนี้ก็ยังคงได้รับผลกระทบอยู่ค่ะ
ส่วนราชการและภาคเอกชนก็เร่งเยียวยา

ส่วนคำเตือนเรื่องของสภาพอากาศ

แต่ว่าคราวนี้ก็จะแรงอยู่ภาคใต้ตอนล่าง
ดังนั้นวันนี้วันพรุ่งนี้ยังเตือนกันอยู่
สงขลาปัตตานียะลานาราธิวาส